ของเก่าที่บ้านมีอะไรบ้างเอาไปขายซะ

ไปดูกันนะฮะเจ้าของร้านรับซื้อของเก่า
ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีพร้อมกับคนงาน
ที่พ่อค้าของเก่าตามบ้านกับชาวบ้านทั่วไปเขาเก็บแล้วก็มาขายกันแหละครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมแม้แต่โครงรถจักรยานที่บ้านที่เขาวางเป็นขยะ
ก็ไปลื้อมาแล้วก็เอาไปขายกันอะ มันเป็นเหล็กไงเออมันก็ได้เงินยี่สิบบาทก็เอาอะ เออมันขายได้หมด
มันก็ต่อชีวิตได้เหมือนกันอะเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าคุณนงนุษย
บอกว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมาราคารับซื้อของเก่ามันลดลงกว่าครึ่งหนึ่ง
คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่ามีการนำเข้าขยะจากต่างประเทศมา
ทำให้ลูกค้ากักตุลของเก่าเอาไว้หวังจะรอให้ราคามันขึ้นแล้วก็ไปขาย
แต่พอมีโควิดสิบเก้าโอ้โหคนตกงานเยอะเงินก็หม
ชาวบ้านก็เลยเอาของเก่าที่มีอยู่ที่เก็บไว้ออกมาขาย
ต้องการจะนำเงินไปซื้อของกินของใช้ยอมรับว่าตอนนี้ยอดขายยอดซื้อเพิ่มขึ้น
ชาวบ้านคนหนึ่งที่เอาของไปขายคือนางสาวแสงอรุณบอกว่า
เขามีอาชีพเป็นคนเย็บผ้าเป็นเย็บผ้าแก้แก้กางเกงต่างนี่นะฮะ แก้ทรง
แกส่งนะฮะพอโควิดสิบเก้าระบาดก็แน่นอนต้องปิดกิจการ
ก็ตกงานนะต้องนำเงินที่มีเป็นเงินเก็บออกมาใช้ผ่านไปหนึ่งเดือนมันไม่พอแล้วสิ
ก็โอเคก็อยู่ได้อีกสักหลายวันเหมือนกันนะ
แต่ช่วงนี้เขาบอกว่ามันของมันลดลงขายได้เพียงหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท
ก็เลยแบบว่าดีกว่าเอาไปทิ้งคว่างอย่างน้อยก็เอาของมา
แล้วก็ได้เงินไปร้อยกว่าบาทก็อยู่กินกันได้สักสองวันก็ยังดี
ให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ